อายุยังน้อยด้วยหลายคนติดตามผลงานเข้ามาเพราะว่าเพลง
เพราะว่าฟังไม่รู้เรื่องเพราะว่าเขาร้องเร็วมากนั่นเอง
มีชื่อเสียงมาจากเพลงหน้าหนาวที่แล้วแล้วก็ก่อนฤดูฝนนั่นเอง
เดี๋ยวไปฟังตัวอย่างกันนิดนึงค่ะ จะมีนิดเดียว ที่คิดถึงเธอ มันก็อาจจะเป็นครั้งเดียว จะบอกรักเธอ เพียงแค่ฉันก็ไม่รู้ว่าทุกๆวันมีแต่เธอก็รู้มาแล้วว่าเธอก็รู้ก็ได้บนท้องฟ้าหยดน้ำค้างตกกระทบในตาฉันแต่ในว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงจะได้จะคิดจะเป็นยังไงเวลานั้นเป็นเท่าไรแต่สุดท้ายอยากย้ำ
ก็ไม่สดใสเพียงแค่ฝนตกลงที่หน้าต่างในบางครา คือคุณผู้ชมนี่ไม่ได้เร่งสปีดนะคะเขาร้องแบบนี้จริงๆ
แล้วก็จะบอกว่าตอนปล่อยมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า เนี่ยยอดวิวตอนนี้ ห้าสิบ กว่าล้าน
เมื่อก่อนเนี่ยเขาชื่อเอ็มตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นน้องทอยนะคะ

เป็นลูกชายแท้ของอดีตนักร้องคุณภาพอย่างคุณนิตยาบุญสูงเนินนั่นเองนะคะ
แล้วก็เป็นหลานแท้ของคุณเจินเจินบุญสูงเนินค่ะ
ก่อนที่เขาจะมาเริ่มมีผลงานเพลงนะคะ
หนุ่มวัยยี่สิบสองคนนี้เริ่มหลงไหลในการเล่นดนตรีค่ะ
เริ่มจากลงมือฝึกหัดด้วยตัวเองตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด
แล้วคือความพัฒนาการของเขาเนี่ยก้าวกระโดดแบบเก่งเร็วมากเลยมาเป็นโปรดิวเซอร์ค่ะ
ทำเพลงกับศิลปินชื่อดังมาแล้วหลายคนคุณคิดดู
เด็กอายุสิบเจ็ดนะมาเป็นโปรดิวเซอร์แต่งเพลงให้ตั้งแต่สมัยที่ยังเรียนอยู่ในระดับมัธยม

ทอมรูมเทอร์ตี้นายเบลสุพลวงพริกไทยเบียร์เดอะวอยซ์แล้วก็อีกหลายคนค่ะ
ปัจจุบันนี้เนี่ยตัวเขาก็ยังคงทำหน้าที่นี้มาอย่างต่อเนื่องนะคะ
ก็สร้างสรรค์ผลงานเพลงออกมาติดหูแฟนทั่วบ้านทั่วเมือง
เจ้าตัวบอกเลยว่าทุกเพลงเกิดขึ้นมาจากการที่ได้แฟนคลับทุกคนนี่แหละ
คอยสนับสนุนแล้วก็เป็นกำลังใจให้มาตลอดนั่นเองค่ะ มองว่าเราก็คือเพื่อนกันเราแบบเรา

ชอบผู้หญิงที่มีความมั่นคงทางความคิด หน้าตาบุคลิกเนี่ยจะเป็นยังไงก็ไม่ได้ซีเรียสนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขามีคน
จับจองหัวใจแล้วเนี่ยดิฉันก็แอบน้ำตาตกอยู่แต่ว่าหนุ่มทอยเนี่ยหลายๆคนคิดว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นลูกไม้ใต้ต้นก็เลยได้มาอยู่ตรงจุดนี้บอกเลยนะ คะว่าคุณแม่ของเขาเนี่ยเบรกเขาเอาไว้ตั้งแต่ก่อนเข้าวงการเขาบอกไว้ ว่า ค่ะ ใช่
วงการนี้เนี่ยถ้าไม่เจ๋งจริงอยู่ไม่ได้นะลูก
แต่ว่าทอยต้องการที่จะพิสูจน์ให้คุณแม่เห็น
ก็เลยมีความสำเร็จมาจนถึงทุกวัน